สวัสดีครับวันนี้เมืองในของเรานั้นเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแต่ว่าหลายพื้นที่ยังบ่นอยู่เลยนะครับว่าเอ๊ะฝนหายไปไหนทำไมไม่ตกสักทีทนร้อนมา สามสี่ วันแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปครับเราจะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนแน่นอนโดยเฉพาะตั้งแต่ค่ำคืนนี้นะครับจะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวถ้าหากดูภาพภาพนี้เนี่ยนะครับจะพบว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งครับก่อตัวเป็นแนวยาวเลยนะฮะแถวๆบริเวณทางตอนล่างประเทศจีนซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้แหละครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะค่อยๆมีการพัดเข้ามาปกคลุมเมืองในของเรานี่คือในช่วงเย็นๆวันนี้นะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับมีแนวโน้มเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเป็นจุดแรกนะครับก็คือภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนหลังจากนั้นจะค่อยๆมีการแผ่ลงมาปกคลุมในแต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งปัจจัยหลักๆนี่นะครับก็คืออากาศเย็นนั่นเองคุณผู้ชมสังเกตสีม่วงๆดีๆนะครับจะพบว่าสีม่วงนี้เนี่ยนะครับจะค่อยๆมีการแผ่ลง
ดันเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมซึ่งจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปประมาณ สองถึงสาม วันนั่นก็หมายความว่าเราจะมีโอกาสได้เจอฝนที่มากระจายตัวในพื้นที่เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์ครับนี่คือการคาดการณ์นะครับต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าในวันพรุ่งนี้ครับกลุ่มฝนเข้ามาปก

ช่วงนี้ก็วางแผนการใช้ชีวิตด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผม